ข่าวแรกของเราในวันนี้บอกเลยว่ามีเรื่องให้ต้องรมบ่อจอยกันแต่เช้าค่ะสำหรับมินพีชยานะคะ
เพราะว่าน้องหมาตัวโปรดน้องออกโต้ของเธอเนี่ยถูกหมาตัวใหญ่กัดในหมู่บ้านคุณ แล้วที่สำคัญพี่เลี้ยงที่ไปด้วยเนี่ยถูกกัดหนักกว่า ค่ะ
ต้องพาตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนงานนี้ค่ะสาวมินเนี่ยเขาแจ้งว่ายังไม่ได้เคลียร์กับคู่กรณีเลยนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะถึงขั้นฟ้องร้องหรือเปล่าค่ะ
ทั้งตกใจทั้งเศร้าทั้งโมโหทั้งแบบว่าคือสั่นไปเลยอะก็ต้องมีสติแล้วก็จัดการเพราะว่าทั้งคนแล้วก็สุนัขของเราก็ต้องแยกกันไปโรงพยาบาลเอออย่างด่วนทั้งคู่เหมือนโดนทำร้ายอะไรเงี้ยแล้วเออพี่เลี้ยงเขาก็เข้าไปอุ้มแบบเหมือนเป็นผู้พิทักษ์อะแล้วก็เข้าไปปกป้องพี่บัวก็อาการดีขึ้นค่ะกับน้องโต้ก็ดี
ขึ้นตามลำดับค่ะไม่จอยไม่จอย ก็ยังยังขอไม่เปิดเผยรายละเอียดดีกว่า เออเรื่องแบบนี้นะต้องบอกว่าคนที่เลี้ยงน้องหมาจะเข้าใจดีนะคะ
หมาไม่ค่อยจอยเท่าไหร่แต่เรื่องหัวใจกับไฮโซโอ๊ตบอกเลยว่าหวานฉ่ำมากเวอร์ค่ะ
วันวาเลนไทน์เซอร์ไพรส์ลงสองรูปเบ็ดเสร็จเลย โดยสาวมีนเนี่ยเขาบอกว่าซื้อทองรูปพรรณให้เป็นของขวัญฝ่ายชายด้วยนะคะจ้ะ ว้า

เออกินข้าวก็กินข้าวกันค่ะสบายๆ
แล้วก็ให้ของขวัญกันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แวว วิวาแวว

ค่ะใช่เพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็คือมุ่งงาน มากเลย
เออเขาก็ต้องมีการเซอร์พรงเซอร์ไพรส์กันบ้าง

มินเนี่ยเขามีการลงรูปภาพแล้วก็มีการแท็กไปหาคุณโอ๊ตด้วย
เป็นการทวงนะคะว่าเนี่ยรอเซอร์ไพรส์อยู่นะจ๊ะ

เตือนแล้วนะอย่าหาว่าไม่เตือนนะคะ
นี่เลยเขาก็เลยจัดชุดใหญ่ชุดเต็มขนาดนี้นะ
หวานหวีดมากค่ะ สวีทหวานมาก
ดิฉันก็ไปเดินเลือกซื้อพงซื้อผักผลไม้

เอกมัยรามินทาก็เห็นเขาก็นุ้งกระนิ้งนะ

ก็เป็นคู่ที่เหมาะสมดีใช่ไหมหลังไมค์เมื่อสักครู่